ที่จะให้ดูต่อไปนี้เชื่อเหลือเกินว่าท่านไม่เคยเห็น
เคยเห็นงูเหลือมยาวหกเมตรเคยเห็นอันนี้เข้าใจได้
แต่เคยเห็นงูเหลือมกินแพะทั้งตัวเข้าไปไหมคะ
ขยอกออกขย่อนแล้วปรากฏว่ามีภาพตอนที่ขย่อนแพะทั้งตัวเนี่ย
ออกมาจากปากงูมันอ้าปากแบบนี้เลยค่ะ

ปากมันอ้ากว้างได้ขนาดนั้นเชียวเหรอคะ?

พี่เห็นไหมคะ แพะเป็นตัวเห็นไหมเห็นไหม โอ้ยนี่เกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นแล้วที่ด่านช้างสุพรรณบุรีประเทศไทยบ้านเราเนี่ยแหละค่ะโอ้โห มันขย้อน เคยเห็นแต่ในสารคดีน่ะ

เห็นจะได้ค่ะหกเมตรนี่ว่าใหญ่แล้วนะ
มันเอาแพะเข้าไปทั้งตัวแบบนั้นแปลว่าอะไร
แปลว่าน้ำหนักที่มันเยอะอยู่แล้วเนี่ยคือตัวของมันเองเนี่ย

พี่กู้ภัยพี่สุธินเป็นกู้ภัยสุพรรณบุรีบอกว่า
คือสิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย

มันเข้ามาในฟาร์มเลี้ยงแพ้ของชาวบ้าน
กู้ภัยก็มาค่ะมาถึงอุ้ยมากันหลายคนเลยนะคะกู้ภัย
เห็นกับตาเลยว่าในท้องมันเนี่ยป่องมากเลย
แปลว่าในท้องมีแพ้แล้วจริง

เพราะน้ำหนักงูของเดิมบวกด้วยแพ้
ครั้นว่าจะจับมาเนี่ยก็ลำบากเนี่ยก็เลยเอามันมาวางไว้ตรงเนี้ย
เอามันมาวางไว้ตรงนี้แล้วตามสัญชาติยาน
มันต้องขย่อนสัตว์ที่มันกินเข้าไปออกมา

แล้วเนี่ยกลายเป็นคลิปนี้ให้เราได้เห็นค่ะ

มันขย่อนแพะที่มันกินเข้าไปเนี่ยออกมาค่ะ
ออกมาแล้วสุดท้ายเหลือแต่ตัวมันเปล่าปรี
ก็เลยจับได้จับมันได้เห็นไหมจับหางก่อน
เอามันใส่ถุงปุ๋ยไม่แน่ใจว่าเบอร์ไหนไซส์ไหนนะคะ
ตัวใหญ่มากปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
เฮ้ย ดอกจันทร์ด้วยห่างไกลจากบ้านเรือนประชาชน
โอ้โหถ้าอยู่ใกล้ช็อกเลยนะเนี่ย
ช็อกมากเลยตอนที่ขย่อนออกมาเนี่ยหูย
สยองนะ มันอ้าปากกว้างมากอะมันอ้าปากกว้างมาก
ดูสิดูสิเนี่ยมุมนี้ค่ะครับ